วันนี้นอกจากกรกตแถลงข่าวแล้วนะคะ
ฝากฝั่งของกองทัพแถลงเหมือนกันมาครบเลยทุกเหล่านะคะ
ทั้งทหารและตำรวจนะคะ
ซึ่งเนื้อหาผู้บัญชาการทหารสูงสุดระบุว่า
คือตอนนี้พร้อมสำหรับการทำงานกับทุกรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝากฝั่งไหนเนี่ยนะคะ
กองทัพพร้อมทำงานอย่างแน่นอนนะคะ
และขอร้องประชาชนแม้ว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้

แต่กองทัพเองมีความเชื่อว่าน่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ
พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พร้อมด้วยพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
พลเรือเอกลือชัยรุดิตผู้บัญชาการทหารเรือ
พลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิตยสรินผู้บัญชาการทหารอากาศ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลเอกนัทอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหม
ทั้งหมดนี้นะคะแถลงข่าวร่วมกันในการยืนยันว่า
กองทัพพร้อมทำทุกอย่างให้บ้านเมืองมีความมั่นคงค่ะ
ไม่ว่าพักไหนจะมาเป็นรัฐบาลพร้อมสนองนโยบาย
และบอกว่าขอร้องนะคะอย่าไปวิตกกังวลกับข่าวลือต่างนานา
เพราะเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วฝ่ายการเมืองจะสามารถตกลงกันได้ค่ะ
ฟังเสียงผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ
จะรับได้ไหมท่านในที่สุดแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไม่ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือนำในการจัดตั้งรัฐบาล
กองทัพกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐบาลมาเป็นสิบเป็นร้อยปี
อยู่ภายใต้การนำของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยทุกแบบ
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยว่ากองทัพจะปฏิบัติงานภายใต้รัฐบาลใด
ภายใต้นายกรัฐมนตรีท่านใด
แต่มีการวิภาควิจารณ์แล้วมองกันว่า
หากสุดท้ายแล้วหลังการเลือกตั้งไม่สามารถได้ผลสรุปที่ดีได้

เรายืนยันได้ไหมคะว่าจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีก
เราอย่าไปตั้งเป้าสิครับว่ามันจบไม่ดี
คือคนไทยต้องคิดบวก

มันแค่ช่วงระยะเวลาจากนี้
รอจนกระทั่งกกตประกาศยืนยันว่าใคร
รัฐบาลอย่างเป็นทางการผมว่าในที่สุดก็สามารถที่จะมีรัฐบาล ที่ ได้เสียงข้างมากจนได้
กองทัพก็ยืนยันนะคะพร้อมที่จะทำงานกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็น
รัฐบาลที่เกิดจากการจัดตั้งของฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยนะคะ
เอามาดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุจันทร์โอชากัน
หน่อยนะคะมีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะในเพจเฟซบุ๊ก
จะเห็นการทำงานนะคะในห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี
แต่ด้านซ้ายเนี่ยมันจะบรรยากาศคล้ายโรงพยาบาลนิดนึง
นะคะเห็นขวดน้ำเกลืออยู่ด้านซ้ายแบบนี้แล้วก็มี
สายระโยงมาเข้าแขนซ้ายของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ค่ะมีข้อความระบุแนบท้ายภาพนี้นะคะบอกว่าแอบถ่าย
อุ๊ยเติมพลังแข็งแรงแข็งแรงครับเจ้านาย ภาพนี้พอ
มีการโพสต์ออกไปเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นเลยนะคะ
ตั้งคำถามก็มีนะคะบอกว่าภายในห้องทำงานส่วนตัวของ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปแอบถ่ายได้ด้วยเหรออันนี้เป็น
เรื่องของการแอบถ่ายนะคะส่วนเรื่องของอาการเนี่ยก็มี
คนสอบถามเข้าไปล่ะค่ะคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่า
ที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำเกลือหรือวิตามินอันนี้เป็นคำ
ถามเนี่ยนะคะพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับโพสต์
นี้นะคะระบุว่าพลเอกประยุทธ์มีอาการอ่อนเพลีย
สิ่งที่เห็นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ป่วยหนักก็เลย
ให้แพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเอาน้ำเกลือมา
บนห้องทำงานหนึ่งขวดซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำแบบนี้
เหมือนกันช่วงเดินทางไปต่างประเทศติดต่อกันนาน
ขอบคุณสื่อมวลชนและประชาชนที่เป็นห่วงสุขภาพ
ยืนยันแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนตาหายเป็นปกติแล้วแต่ว่า
เป็นธรรมดานะคะที่คนมีอายุทำงานหนักในช่วงเวลาแบบนี้
อย่างไรก็ตามค่ะมีความสุขที่ได้ทำตามสัญญาคือ
การจัดการเลือกตั้งแล้วการเลือกตั้งผ่านไปด้วยความเรียบ
ร้อยตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะสรุปแล้วนะคะนี่คือ
น้ำเกลือนะคะเพราะทีมงานยืนยันว่าช่วงนี้นายก
เป็นการให้น้ำเกลือเพื่อที่จะไม่ป่วยมากไปกว่านี้ค่ะ ทำงาน
เยอะไม่ได้พักผ่อน ก็เลยต้องให้น้ำเกลือ อะ ค่ะ ใช่